ยางมัดผมก็ต้องมัด ผมหรือเปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ

ไอ้ที่อมเนี่ยยิ่งกว่ามะนาวอีก

ต่อต่อต่อ

อดีนะอันเนี้ยได้กูนี่กู กูจบเลยนะ เลย

เบื่อจังเลย อะมี แต่คนอยากให้เราแบบน่ารัก อะ อ่า ไปไปเดี๋ยวนะโทษ ทีฮะ

เออ แล้วใส่ไม่ลงด้วยนะหัวโตเกิน

ตอนนี้แฟร์เหลือเหลือสวมหูกับสวมจมูก
เกเรตเบลค่ะ

นี่มา เฮ้ย
เออ

เอาจริงด้วยด้วยความบังเอิญอะเทปเนี้ย

มันก็ไม่ใช่บททำโทษอะ เออเออเออ เออ ไม่ต้องทาตรงปากก็ได้
พอ ทีมงานค่ะ ทีมงานไม่ต้องชี้แนะมากก็ได้ค่ะ อ๋อ โอเค เอาแล้ว กลัว โอเค มันดูไม่ทำโทษเขาเลยอะ มันดู

ดูส่งเขาอะเออ เออ นะครับ เออ ทั้งทั้ง
อะไรนะทั้งไอ้ที่ผัก เปียเออมัดผม เออใส่ มัด ผม ใส่ หัว

になってしまえばきっ。